พิธีพระราชทานเพลิงศพเหยื่อเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู
ซึ่งอีกหนึ่งคนที่ทางกรมสุขภาพจิตไปคุยกันก็คือ

มีการอัดคลิปวิดีโอมาด้วยว่าที่คุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานเนี่ย
ท่านว่ายังไงแล้วสภาพจิตใจของท่านเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
คน มื้อนี้แม่ดอกไม้บ่ได้ไปร่วมงานนำเด้อเพราะว่าแม่ดอก

เมื่อย
ขอโทษที่ลูกชาย
ในการกระทำของลูกชาย

ไปอยู่ จิตใจของแม่ดีขึ้นกว่านี้ก่อน
แม่สิไปขอกราบขอโทษทุกๆคน

คือคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่หนองบัวลำพูเพราะว่าคุณแม่อยู่ที่อุดรนะครับ

และทีมกรมสุขภาพจิตเข้าไปถามสภาพจิตใจของคุณแม่

เพื่อจะสื่อสารไปถึงญาติของผู้สูญเสียครับ

คุณแม่ขอโทษกับการกระทำของลูกชายแม่
ขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ถ้าวันหนึ่งคุณแม่สภาพจิตใจดีขึ้น
จะไปกราบขอโทษทุกๆคนเลยครับ ครับ
ส่วนศพของผู้เป็นภรรยา

แต่เมื่อวานนี้ญาติตัดสินใจไม่เผาที่เดียวกันครับ

จะนำร่างไปทำพิธีที่อุดรธานีนี่แหละครับ

คุณแม่ตะโกนเรียกลูกสาวกลับบ้านเราลูก

เขาก็ฆ่าก่อนจะล้มฟุบลงไป
ทีมสุขภาพจิตเนี่ยต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับ